ลุงมีอาชีพเก็บของเก่านะฮะถูกรถกระบะชน
คุณลุงตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วนะครับ
วอนขอให้คนขับรถกระบะออกมารับผิดชอบหน่อย
ทีนี้ไปควานเจอแล้วสำหรับกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะแม้จะเป็นลักษณะการเฉียวเหมือนจะไม่แรงนะ
แต่คุณลุงเก็บของเก่าคนนี้นะฮะก็คือคุณลุงสมบุญชูหา
อายุห้าสิบหกปีนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัส
และตอนนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง แบบนี้ฮะ
ก็ตอนจังหวะเฉียวคือมันโดนทางฝั่งคุณลุงด้วยใช่ไหม?
ใช่ค่ะคือเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงถนนเลี่ยงเมืองมุ่งหน้า
แยกวนารมที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่เจ็ดกุมภาพันธ์
มาหนึ่งเดือนและคดีไม่มีความคืบหน้านะครับ
มีการร้องเรียนไปยังเพจบ้านเฮียชาญเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
เจ้าของเพจบ้านเฮียชาตรวจสอบพบว่าคุณลุงสมบุญไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะฮะ
เพราะว่ากลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้นะครับ
ตอนที่เกิดอุบัติเหตุคุณลุงต้องผ่าตัดกระดูกต้นคอ
รักษาตัวในโรงพยาบาลกว่าหนึ่งเดือนคุณแล้วก็เป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะ
ภรรยาลุงก็เสียชีวิตไปแล้วลุงอยู่กับลูกเลี้ยงไม่มีงานทำ
เลี้ยงไม่มีงานทำด้วยเพื่อนบ้านก็ต้องคอยดูแลหาน้ำหาอาหาร
แล้วก็ดูแลคุณลุงอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจนะครับ
ลูกพี่ลูกน้องของคุณลุงสมบูรณ์บอกว่าคู่กรณีมาเยี่ยมสองครั้ง
ให้เงินไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณพันบาทไม่เยียวยาอื่นเลยฮะ
ส่วนค่ารักษาพยาบาลเนี่ยทางญาติก็ยืมจากคอปภนะครับ
หากผลคดีสรุปว่าคุณลุงสมบุญผิดก็ต้องหาเงินไปคืนคอปภเขาอีกนะฮะ
ป้องกันความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ยนะฮะเพราะว่าอะไรคุณ
ในวงจรปิดกลายเป็นว่าคุณลุงเนี่ยขับขี่รถซาเล้งอยู่กลางถนนเนี่ยแบบนี้นะครับ
ทีนี้ก็อยากให้คู่กรณีมาช่วยบ้างตามหลักมนุษยธรรมแล้วกันนะฮะ
ผู้สิทธิ์ข่าวสอบถามคนขับรถกระบะคันที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่ารถพ่วงข้างเปลี่ยนเลนมาหารถของเขา
ขณะนั้นไม่สามารถเบรกได้ทันเพราะรถเขาก็บรรทุกของหนักมา

แล้วก็เรื่องการเยียวยาตอนนี้ได้มอบหมายให้ประกันภัยเป็นตัวแทนดำเนินการ
เพราะตนไม่รู้เรื่องกฎหมายเหมือนกันที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยมสองครั้ง

ส่วนการเยียวยาตามหลักมนุษยธรรมขอให้จบจากเรื่องของคดีก่อน

ส่วนเรื่องคดีตำรวจได้เรียกคู่กรณีมาคุยกันนอกรอบแล้วสองครั้ง
ตอนนี้ต้องรอแพทย์สรุปผลการรักษา
เพื่อจะนำมาประกอบสำนวนคดีแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ประมาทต่อไป
คุณก็ต้องรอดูเรื่องคดีด้วยนะ